ว่าล่าสุดมีดราม่า พี่ชาคิดแกโพสต์เลยค่ะ แม่
เพราะว่ามีมิจฉาชีพมาแอบอ้างชื่อสวน

ประกาศเตือนภัยเนื่องจากมีมิจฉาชีพทำการแอบอ้าง
เป็นตัวแทนจำหน่ายรับพรีออเดอร์ทุเรียน
และสินค้าอื่นโดยมีการส่งข้อความตรงเข้าไปขายสินค้า
จึงขอประกาศให้ทุกคนระมัดระวัง
ต่อสายหาพี่ชาคริสทันทีคุณผู้ชมนะคะ

พี่คิดบอกว่าช่วงนี้เปิดรับพรีออเดอร์ทุเรียนค่ะ
แล้วปรากฏว่าลูกค้าในเพจสนใจออเดอร์กันกระหน่ำมาก
เลยเป็นช่องทางให้มิจฉาชีพเนี่ยแอบทักข้อความไปหา

แล้วปรากฏว่าคนอื่นเข้ามาก็โอ้โหสวมลอยไปเลยคุณผู้ชม

แล้วก็บอกว่าแบบจะสั่งทุเรียนได้

ปรากฏโอนเงินไปฟรีจ้าไม่ใช่

ก็ไม่ได้นะคุณผู้ชมอย่า เพราะทุเรียนมันแพงนะ

แล้วใช้คำว่าทุเรียนปากโพงนะอะไรอย่างเงี้ยครับ

ด้วยความที่ลูกค้าเขาเอออยากกินอะไรอย่างเงี้ย

พอคราวนี้สั่งไปโอนเงินเสร็จไปเรียบร้อย
ของไปมาทุกเพจเขารู้ว่าเขาโดนหลอกเนี่ย
กันมาหลายอย่างอะไรเงี้ยคือเสียความรู้สึกแทนแทนแทนลูกค้าแทนลูกเพจของเราที่ไปโดนแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย

ที่เอารูปผมไปใช้โดยพลการอะไรอย่างเงี้ย
พูดถึงรูปนี่ซ้ำท้ายนะคะ

โชคดีที่รู้ตัวเร็วมีผู้เสียหายคนเดียว
เลยออกมาแจ้งเตือนไว้ก่อนนะคะ
ส่วนใครอยากกินทุเรียนตรงไปเลยจ้านะคะ

แต่ของเขาดีจริงนะ
เคยทานแล้วครั้งหนึ่งสุดยอดมาก
เดชบุญเพื่อนซื้อให้คุณพลอยซื้อให้

แล้วก็มีช่องทางเดียวจริงก็คือแอปเขยจันทร์นะ